เราไปดูสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดที่ชุมชนมุสลิมในอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ตอนนี้น้ำเอ่อเข้าท่วมทั้งบ้านเรือนประชาชน แล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายด้วยค่ะ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ
ผลพวงของภัยน้ำท่วมยาวนานยังคงส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน
ในพื้นที่ของบ้านหนองจอกตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพิน
โดยเฉพาะในพื้นที่รุ่มต่ำยังมีน้ำท่วมสูง
มีเพียงบางจุดเท่านั้นค่ะที่ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้ว
ระดับน้ำที่เข้าท่วมชุมชนมุสลิมในพื้นที่ตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพิน

โดยทีมข่าวได้เข้าไปสำรวจความเสียหายในพื้นที่ของหมู่บ้าน
พบว่าพื้นที่การเกษตรอย่างสวนปาล์มน้ำมันของชาวบ้านถูกน้ำท่วมประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ

ขณะที่บ้านเรือนชั้นเดียวของชาวบ้านก็ถูกน้ำท่วมเกือบมิดหลังคา
ส่วนบ้านสองชั้นถูกน้ำท่วมกว่าครึ่งหลัง
ชาวบ้านต้องอาศัยอยู่บนชั้นสองเพื่อรอให้น้ำลดลง
เช่นเดียวกับบ้านของครอบครัวมุสลิมครอบครัวนี้ค่ะ
ก็ถูกน้ำท่วมเสียหายต้องขนของหนีน้ำไปอยู่กับญาติ
เพื่อเป็นที่อาศัยชั่วคราว

ไม่ใช่แบบว่าน้ำนี้มันท่วมมาสามรอบแล้ว

ขึ้นลงอยู่เนี่ยแล้วก็มีรอบเนี้ยขึ้นเยอะมากๆเลย

เพราะว่าเพราะว่ามันทางมันสัญจรไม่ได้ไง

มาถึงได้แค่ตรงนี้รถก็ไม่มีออกไปไงเขาก็เลยต้องหยุดบางคนอะ
แล้วก็มันก็เป็นแบบรายได้ก็ขาดถ้าว่ามีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยได้ก็ดีเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นเรื่องปลากระชังที่เขาเลี้ยงกันตอนนี้ที่เดือดร้อนมากแล้วก็เป็น ปาล์มที่ว่าเขาตัดไม่ได้
แล้วก็มันจะเป็นผลผลิตที่เน่าไปแล้วก็เรื่องบ้านที่ต้องซ่อมแซมไง
ด้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสะท้อนบอกกับทีมข่าวว่าน้ำท่วมรอบนี้สร้างความรุนแรงให้กับชาวบ้าน
มากกว่าทุกปีที่ผ่านมาซึ่งก็ได้มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ
พร้อมนำถุงยางชีพไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัย
จนกว่าน้ำจะลดลงกลับสู่ภาวะปกติ
ก็ทางรัฐเนี่ยก็มาติดต่อแล้วว่า
ให้ตรวจสอบเรื่องการเกษตรเรื่อง สวนปาล์มเรื่องการทำประมงเลี้ยงปลาในกระชัง
ก็มา ก็ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบดูแล้ว
เดี๋ยวก็ยังดูอยู่ยังระวังดูว่า
น้ำเนี่ยไม่ทราบว่าทางนครทางไหนจะตกมากจะตกจะตกหรือไม่ตกนะครับ
แต่ว่าตรงนี้น้ำผมว่าจะลดลงทุกวันนะ
แต่ว่า วันหนึ่งจะไม่มาก น้ำลด
ขณะที่ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพเลี้ยงปลากระชัง
ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหลายครัวเรือนค่ะ

เช่นเดียวกับชาวบ้านที่ทำสวนปาล์ม
ก็ไม่สามารถเก็บปาล์มไปจำหน่ายได้
ทำให้ชาวบ้านขาดรายได้
โดยขณะนี้ชาวบ้านในชุมชนมุสลิม

ประสบความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมในพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน
นอกจากนี้ยังมีมัสยิดของชาวมุสลิมในชุมชน

ทำให้ไม่สามารถประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้

ยังคงต้องใช้ระยะเวลายาวนานนะคะ

กว่าจะทำให้น้ำลดลงกลับสู่ภาวะปกติค่ะ

ระวีการแก้ววิจิตร รายงานจากอำเภอพุนพิน